ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
เด็กชายสองพี่น้องอายุสิบสี่สิบห้าปีไปลอยกระทง
แล้วก็พลัดตกลงไปในแม่น้ำปิงนะฮะ
ก็ค้นหาศพกันอยู่วันสองวันนะครับ
วันนี้เจอศพแล้วนะฮะสำหรับคนน้องคนพี่

คุณพ่อเนี่ยเป็นชาวตะบนท่าข้ามอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
พาภรรยาแล้วก็ลูกชายสองคนน้องเสือกับน้องเก้งอายุสิบสี่กับสิบห้าปี
ไปลอยกระทงนะฮะช่วงหกโมงเย็น
คุณพ่อบอกลอยกระทงเสร็จเนี่ยพ่อกับแม่ก็เดินไปเก็บของนะฮะ
ที่ร้านค้าลูกสองคนวิ่งเล่นต่อแถวแถวแม่น้ำ
คาดว่าไปเจอเรือของชาวบ้านที่จอดอยู่นะครับก็เลยลงไปเล่นในเรือ
แล้วเสียหลักพลัดตกน้ำกันพ่อกับแม่ได้ยินเสียงน้ำแบบ
เป็นกระแสน้ำแบบน้ำวนอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็หันมาดูลูกเนี่ย
เห็นลูกเนี่ยจมน้ำลงไปอย่างรวดเร็วนี่ฮะหาลูกไม่เจอนะครับ
มาเจอแถวแถวจุดที่ลูกมาลอยกระทงเนี่ยสุดท้ายนี่จมลงไปแล้วนะครับ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจสพฮอตเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นสะพานแม่น้ำปิงนะครับที่บ้านกองหินตะบนหางดง
อำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่ ชุดประดาน้ำก็ช่วยค้นหากัน
แต่น้ำมันไหลเชี่ยวมาก หายังไงก็ไม่เจอนะครับ
คืนวันแรกต้องยุติภารกิจในการค้นหากลางดึก
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ริมแม่น้ำปิง
บ้านกองหินจุดเกิดเหตุนะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่ยังตามหากันอยู่
น้องเก้งกับน้องเสือเด็กชายสองพี่น้องหาตั้งแต่เช้านะครับ
จากนั้นช่วงสายสายมีชาวบ้านไปเจอศพน้องเสือนะฮะ
แล้วจุดที่เจอศพเนี่ยอยู่ห่างจากจุดกอไผ่
ที่ครอบครัวพาไปลอยกระทงไม่ถึงสิบห้าเมตร
ลักษณะติดกอไผ่อยู่จมอยู่ด้านล่างกอ
คาดว่าเด็กน่าจะถลายลงน้ำไปแต่ร่างไปติดกับกอไม้เอาไว้
ก็เลยไม่ไหลไปนะฮะแล้ววันนี้เพิ่งเจอกัน
คนที่มารอดูการค้นหาอีกคนนึงวันนี้คือลุงของน้องทั้งสองคนนะครับ
บอกว่าหลานชายสองคนว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะ
แล้วไม่เคยมาเล่นน้ำแถวนี้เลย มาก็มาครั้งแรกคือมาลอยกระทงกับพ่อนี่แหละ
ลุงบอกว่าเมื่อคืนก็ทำตามความเชื่อคือเอาทูบนะฮะอ่า
แล้วก็ข้าวปลาอาหารหมากพลูมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวแม่น้ำ
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้พระแม่คงคาไหว้ผีพราย
ว่าไม่ให้ปิดกั้นร่างของหลานให้ปล่อยร่างหลานออกมา
แล้ววันนี้ก็เจอฮะเจอแล้วคนหนึ่ง
ก็เหลือเหลือตัวพี่เหลือคนพี่ยังหากันมาได้นะครับต้องดูว่าจะหาได้ยังไงดู
มีลางสังหรณ์อะไรก่อนหน้านี้บ้างไหมพี่
ไม่มีนะครับนี่คือขอขอเจ้าที่แม่น้ำคงคานะครับให้เขาช่วย ให้เขาปล่อยมา
จากนั้นก็ต้องนำร่างของน้องไปส่งที่บ้านนะครับ
คือทางคุณพ่อคุณแม่บอกว่าต้องการนำกลับไปทำพิธีที่บ้าน
กิโลเมตรได้นะครับ ระหว่างทางก็ต้องมีการ โทรศัพท์ถามทางกับคุณพ่อด้วยนะฮะ เปิดโทรศัพท์ตลอดเวลานะ คือตอนนี้นะ เจ้าหน้าที่ประดาน้ำภาคห้ากับกู้ภัยต่างๆเนาะเปิ้นกำลังมา
เสาะหาน้องคนคนอ้ายนี่อยู่ เนาะ ตอนเนี้ยคุณพ่ออยู่ไหน อยู่บ้านแล้วนะ แม่โถกะ อะทีนี้เฮ้อเปิดโทรศัพท์ไว้ตลอดเวลา ครับครับ

การค้นหาเนี่ยตอนนี้ลำบากนิดนึงเพราะว่าหนึ่งเราเราไม่รู้จุดตกที่แน่นอน

ก็ตอนนี้เจอน้องเสือนะฮะคนน้องชายอายุสิบสี่ปีนะครับน้องเก้งพี่ชายอายุสิบห้าปียังไม่เจอนะครับ
มาดูเรื่องอุปสรรคในการค้นหานะครับเพราะว่าสภาพน้ำปิงตอนนี้นะครับ
ก็จะไหลเชี่ยวนะครับแล้วก็จะมีเนินทรายอยู่ด้านล่างด้วย
บางจุดก็ดิ่งลึกไปเลยก็มี บางจุดก็ไหลแรงไปเลยก็มี
บางช่วงกู้ภัยไปค้นหาเนี่ยต้านแรงน้ำไม่ไหวบางคนยังจมเลยนะฮะ
ขนาดกู้ภัยคนโตเนี่ยนะฮะตัวโตตัวใหญ่เนี่ยนะครับ
ทีมประดาน้ำที่เราได้คุยด้วยเนี่ยบอกว่าอุปสรรคก็คือทางลงก็ชันมากด้วยนะครับ
เอาลองฟังดูนะฮะ น้ำเชี่ยวครับน้ำข้างล่างเชี่ยวไหลแรง แล้วก็ตอไผ่กอไผ่
ก็วันนี้ยังไม่เจอน้องเก้งนะครับคนพี่ชายนะครับ
เมื่อช่วงทุ่มที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ยังเอาเรือออกค้นหาอยู่นะครับ
มีไฟส่องสว่างไปด้วยนะครับ
แต่ช่วงกลางคืนจะไม่ใช้นักประดาน้ำแล้วนะครับจะอันตราย
จะใช้เรือของกู้ภัยเนี่ย ก็จะ ลองล่องไปดูตามกระแสน้ำนะฮะ
เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้คงต้องค้นหาต่อนะครับ